พิษณุโลกอย่างคุณชนะคุณควรกลับบ้านไปบ้าง นะคะที่นี่เขามีการจัดงานสมโภชพระพุทธชินราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดใหญ่ค่ะ ค่ะอุ้ย
น้องไม่ต้อง คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านเหรอ เออไม่คิดถึงแม่มั้งเหรอ
คิดถึงแม่เดี๋ยวมีเรื่องของแม่มาเล่าให้ฟังด้วย
โอเค ไปที่นี่เลยวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละ หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว
เขามีการจัดงานสมโพธิพระพุทธชินราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืองานวัดใหญ่ประเพณีเก่าแก่ของเมืองพิษณุโลกค่ะ
สวยมากเขาจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วไปจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนทั้งชาวพิศนุโลกชาวต่างจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงมาเที่ยวงานกันเป็นจำนวนมากเลย
โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้ค่ะวิหารวิหารหลวงพระพุทธชินราช
น้องใบตองคุณชิสาตรงนี้เขาไม่ได้เปิดขึ้นไปง่ายๆนะ นานๆเขาจะเปิดขึ้นไปทีผมเองอยู่ที่โลกมาหลายปี ใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกเขาบอก ตรงนี้คือพระปรางที่อยู่ด้านหลังวิหารหลวง ยังไม่เคยขึ้นไปเลย
ซึ่งเปิดให้ขึ้นกราบไหว้พระบรมศาลีริกฐาตุเพียงปีละหนึ่งครั้ง
เท่านั้นจริง เอาบอกตรงอยู่มาเกือบสิบปีไม่เคยขึ้นไปเลยนะ
คุณไม่เคยไปวัดคุณจะเคยขึ้นไปได้ไงแล้ว
ตอนนี้ก็คงไม่มีโอกาสไปแล้วล่ะคุณอะนะแต่สำหรับใครที่อยู่แถวนั้นหรือว่ามีโอกาสได้แวะไปนะคะ
อันนี้คือบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุอยู่
แล้วก็มีนักเรียนพุทธชินราชพิทยาคอยอำนวยความสะดวก
เหมือนแบบว่ามาเป็นไกด์ท้องถิ่นนะคะ
แนะนำกันขึ้นลงบันไดอย่างปลอดภัยนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่าตรงบันไดมันจะค่อนข้างสูงและชันนะคะ
แล้วก็นักเรียนน้องขึ้นไปก็จะคอยเก็บดอกไม้ทุบเทียนที่นักท่องเที่ยว
นำขึ้นไปไหว้ด้านบนนะคะรวมถึงก็น้องจะคอยให้ข้อมูลแล้วก็บอกว่าเออขอความร่วมมืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
และถ้าหากท่านใดมีโอกาสควรไปค่ะคุณชนะ
ควรขึ้นไปกราบนามัศกาลชมความสวยงามของศิลปะไทยโดยขั้นบันไดจะมีทั้งหมดกี่ขั้นคะคุณชนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกี่กี่ขั้น

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก

และชันด้วย นะคะ โอ้มัน ชันนะมันชันมากอย่างที่บอกเนี่ยค่ะน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนเขาจะคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะและเขามีการเสริมราวสแตนเลสตรงนี้คือเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
มีพญานาคเจ็ดเซียนเป็นราวบันไดอันนี้คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะค่อยรูปราวบันไดหรือรูปเกล็ดพญานาคไปใช่ไหม
ก็เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการแบบว่าแฝงกุศโลบายลงไปในนั้นนะคะก็หน้าพญานาคมีเทวดาคอยดูแลเรียกเทพเทพพยดาพนมหรือเทพพนมนั่นเองนะคะอะยังมีเวลานะคุณผู้ชมเนาะไปกันได้

นะคะถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะมีเวลาคุณ
ยังกลับบ้านได้อยู่นะ เขายังไม่ได้เนรเทศคุณไปไหน อย่าทำเป็นพูดดี คิดถึงบ้านอยากกลับบ้าน แต่ไปที่วัดใหญ่
กราบไหว้พระพุทธชินราช เมี่ยงคำ เป็นไม้ไม้ แล้วทำไงต่อ

ทีเด็ด ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แถวนั้นอร่อยมาก

ทุกร้าน ค่ะ ทุกร้าน กล้วยตาก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมี กล้วยตากของดี คุณรู้ทุกอย่าง ยังไม่ได้ขึ้นไปพระปาง รู้ทุกอย่าง แต่เอานี้อันนี้เรื่องจริงไม่เคยขึ้นไปจริง
มีคิวถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ